สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
นะครับเจอน้องมิ้นพี่ก๊อฟทีไรนะครับ
ต้องแซวกันทุกทีนะครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันนี้นะครับ
เรื่องราวดีๆนะครับควันหลงของคริสต์มาสนะครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
อากาศดีๆยามเช้าเราฝูงสัตว์น้อยใหญ่ก็ตั้งสติ
เพื่อจะดำรงชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุขครับ
จู่ๆเจ้าเป็ดน้อยก็ปรีเข้าไปหาน้องหมา
ชกไปที่ลำตัวอย่างจังโอ้ยโอ้ยเป็ดจ๋า
ไม่ใช่ของกินนะจ๊ะ

นั่งโต๊ะแบบนี้เลยไม่ต้องมุมมาม
เหยาะพริกไทยนิดแล้วก็กินต่อ
เลอะมากก็ใช้ผ้าเช็ดอร่อยมากๆกินไปกินไป

ขอเช็คบิลก่อนเจ๊เจ๊
เช็คบินด้วยเดี๋ยวผมจ่ายเอง

มีหมวกห้าใบหนุ่มน้อยสองคนทำคล่องทำคล่อง

โชว์นี้สัมพันธ์กันดีจริง
โอ๊ยวิงเวียนตาลายครับท่านผู้ชม
จับไม่ถูกว่าสลับกันอย่างไร
ทำเหล็กให้ร้อนแล้วนาบลงไปที่แท่งพลาสติก

สักพักก็โรยเม็ดพลาสติกลงไป
เป็นเม็ดพลาสติกหลากสี แล้วก็เรียบไปเรื่อยๆ
วิธีการง่ายรีดเสร็จแล้วก็ตัดตัด
เสร็จแล้วก็เอาลวดวางครับผม
แล้วก็รีดใส่ท่อนเป็นอันเสร็จสิ้น
เราก็ได้กำไรสวยแบบนี้
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงครับ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห